ที่มีคุณยายวัย เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยขับรถเบนซ์แล้วก็เสียหลักไปชนกับรถกระบะที่จอดเสีย
อยู่บนไหลทางบนทางด่วนศรีรัฐไปชนเข้าอย่างจัง
ถูกชนต่อกระเด็นตกลงมาจากทางด่วนแล้วก็เสียชีวิต
เมื่อวานนี้ค่ะนางวราพรศักดิ์วิริยาแม่และญาติญาตินะคะ
ของนายคริสวรากลางวัยยี่สิบสองปีเนี่ย
ก็ได้เดินทางไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ส่วนนางสาวดวงธิดาสุราชาพร้อมด้วยญาติญาติ
ก็เดินทางไปเช่นเดียวกันนะคะไปรับศพนายวุฒิชัยสุราชาวัยสามสิบสองปีซึ่งเป็นสามี
โดยสองคนนี้ค่ะก็เป็นเหยื่อที่ถูกนางสุรางสุพรสุขวัยเจ็ดสิบสองปี
ขับรถเบ้นพุ่งชนจนทำให้ตกทางด่วนเสียชีวิต
นางวราพรแม่ของนายคริสเนี่ยบอกว่า
เรื่องของคดีความคู่กรณีก็บอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมด
แต่ตัวเธอเองก็หวั่นเหมือนกันกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
นี่มารับศพลูกชายก็ต้องขอยืมเงินจากกองทุนหมู่บ้านมาใช้จ่ายก่อน
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยฐานะยากจนอยากให้คู่กรณีมาเยียวยาตรงนี้ด้วย
ส่วนศพลูกชายจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเมืองนาฏในอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ด้านนางสาวดวงธิดาภรรยาของนายวุฒิชัยก็บอกนะคะว่า
ครอบครัวเธอเนี่ยยังมีลูกยังน้อยเพิ่งจะสามขวบกว่าเอง
ลูกก็ร้องเรียกหาพ่อตลอดเวลาเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่าเธออยู่บ้านเป็นแม่บ้านดูแลลูกส่วนสามีทำงานอยู่คนเดียว
รถกระบะที่ถูกชนก็เป็นรถของครอบครัวด้วยเหมือนกับเธอไม่เหลืออะไรเลย
ซึ่งเรื่องของคดีคู่กรณีก็บอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างเหมือนกันนะคะ
สำหรับศพของสามีเธอบอกว่าจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ่อในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการสภ.รัตนาธิเบศร์ก็บอกนะคะว่า
ตอนนี้ติดต่อให้ช่างเทคนิคของเบนซ์มาช่วยตรวจสอบกล่องควบคุมรถแล้ว
เพื่อหาสาเหตุว่ารถเนี่ยไม่ได้เกิดจากความเสียหายของกล่องควบคุม
ตกลงเป็นความเสียหายของคนหรือของเครื่องยนต์กันแน่
รวมถึงจะเร่งสอบพยานแวดล้อมรวมทั้งกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็เรื่องที่จะเรียกนางสุรางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ตอนนี้ต้องรอให้ญาติยืนยันก่อนว่านางสุรางมีอาการภาวะจิตใจอยู่ในสภาพปกติ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในทันทีค่ะ